ต่อกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะกับข่าวของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มเสียงดีเจ้าของฉายาเจ้าชายสายหมู่
น้องก๊อตจีรพัฒน์วันนี้ใครเป็น เอฟ ซี ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเลขเด็ดก็มาอีกแล้ว
เออนี่แหละค่ะแต่ก่อนจะไปดูเลขเด็ดคุณผู้ชมวันนี้บอกเลยว่าเป็นวันดีนะ
เป็นวันพระนะคะน้องก๊อตเนี่ยก็เลยถือเลิกดีตั้งโต๊ะทำบุญไหว้องค์ปู่พญาอนันตนคราชเก้าเสียนมาเลย
ถวายของไหว้เอาเลิกเอาชัยก่อนจะปล่อยเพลงใหม่ในวันพรุ่งนี้ชื่อเพลงว่าฮักนิรันดร์การค่ะ
ให้กับแฟนได้ฟังกันด้วยรวมไปถึงขอโชคเปิดทรัพย์เปิดการงานให้แฟนคลับทุกคนร่ำรวยเงินทอง
แล้วก็ขอโชคใหญ่ที่จะถึงในเร็ววันนี้ลอตเตอรี่ออกวันไหนนะแจ๊กกะรีน
วันจันทร์ใช่ไหมแม่เออเดี๋ยวรอกันนะรอกันนะไม่เพียงแค่นั้นค่ะ
ไหนก็ไหว้ขอพรองค์ปู่แล้วงานนี้ค่ะน้องก๊อตก็จุดทูปขอเลขเด็ดกับองค์ปู่มาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐกันด้วยค่ะ
เลขที่น้องก๊อตจุดได้นี่แหม อังไฟสะร้อนมือมาเลย สองสี่หกนี่นะคุณผู้ชมหกโอ้โห
มันตรงกับอะไรตรงกับบ้านเลขที่ของน้องก๊อตคุณผู้ชมยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆโชคดีกันทั่วหน้านะคุณผู้ชมโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะฮะ เลขสวยรวยรวยอะไรก็ไม่รู้แหละรวยกันแน่ สองสี่หกนะเลขสวยด้วย
ต่อน้องการกันหน่อยน้องการทัศนะไปไหว้ขอพรเสริมความปังที่ศาลขวัญเรียม
คุณผู้ชมสารตั้งอยู่ในตลาดน้ำขวัญเรียมนะ
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปเดินซื้อข้าวซื้อของกินแถวนั้นต้องแวะไปไหว้ด้วย
น้องการเนี่ยบอกว่าตั้งใจจะเดินทางไปขอพรทั้งสองท่านเลยก็คือ
ตาขวัญตาขวัญเอ้ยว่าไงละยายเหลี่ยม
แล้วก็แน่นอนไปถึงนั่นไหว้เสร็จไหว้เสร็จก็เห็นกระบอกเซียมซีอยู่ตรงหน้า
ก็ต้องเสี่ยงสักนิดนึงจัดไปเลยทันทีค่ะ
เขย่ามาปุ๊บน้องการเสี่ยงเซียมซีได้เลข
นี่นะฮะปังหมานคุณผู้ชมเดี๋ยววันจันทร์ก็มาลุ้นกันแล้วกันว่า
ตาขวัญกับยายเรียมเนี่ยให้ออกมาเนี่ยจริงหรือเปล่านะ

เดี๋ยวย้ำอีกทีนึงของน้องก๊อตเนี่ยได้สองสี่หกใช่ไหม

มันวนกันอยู่อย่างนี้นะ
มีสี่ด้วยอะไรแบบนี้แล้วแต่โชคใครโชคมันละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ